งานบวชเขาก็กางเต็นต์มีเต็นต์จัดเลี้ยงคนก็เต้นอยู่ข้างหน้าเวที
ปรากฏว่าปาเจโร่คันนี้พุ่งมาอย่างแรงพุ่งมาอย่างเร็ว
รถไม่รู้อยู่ไหนนะพอไปตรวจที่รถเจอเป็นเสื้อกั๊กแล้วข้างหลังปักชื่อเป็นสมาชิกอบต แต่เหตุการณ์นี้มันกลายเป็นเหตุสลดมันกลายเป็นโศกนาฏกรรมค่ะ ครับ
โอ้โหคนในงานก็ตกอกตกใจนะ ใช่ค่ะ
นี่ตำรวจภูทรป่าพยอมแล้วก็หน่วยกู้ชีพในพื้นที่ต้องไปลำเลียงคนเจ็บ
คุณดูสิเห็นไหมทุกอย่างระเนระนาดกระจัดกระจายไปหมดเลย
คนเจ็บเป็นสิบเอาตัวส่งโรงพยาบาลป่าพยอมแล้วก็โรงพยาบาลศรีบรรพตที่พัทลุงนะคะ
คนเจ็บเนี่ยถูกปาเจโร่สีขาวทะเบียนกไก่ออ่างเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าสงขลาเนี่ยมาพุ่งชน
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตำบลเกาะเต่าอำเภอปากพยอมที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
แล้วคนเจ็บทั้งหมดสิบห้าคน

ใช่ค่ะในจำนวนนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสสามรายมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
แล้วดูนะมีคนเสียชีวิตด้วย

ใช่ค่ะนางสาวเพ็ญนภาพุ่มบวบอายุสิบเก้าปี
มีแผลตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลยกระดูกหักหลายแห่งเลยล่ะค่ะ
แล้วอีกคนนึงเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสคือนายสมชายหมื่นนะอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพัทธลุงแต่ท้ายที่สุด
จากเจ็บสาหัสกลายเป็นเสียชีวิตนะคะ
นี่เสียชีวิตสองรายจากเหตุการณ์นี้
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ถูกปาเจโร่พุ่งชนแล้วก็กวาดไปเนี่ย

บางคันนะคุณติดอยู่ใต้ท้องรถมันพังยับเยินไปหมดเลยค่ะ
แล้วรถยนต์เนี่ยก็รถปาเจโร่คันนี้ก็ไปพุ่งติดกับรั้วเหมือนกับเป็นตรงลวดหนาม

ทีนี้ตอนไปตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เขาก็จะไปตามจับตัวคนขับนั่นแหละแต่ว่าไม่เจอตัวคนขับ
พอไปตรวจในรถเจอเป็นเสื้อกั๊ก แล้วเสื้อกั๊กนั้นน่ะปักข้างหลังว่าเป็นสมาชิกของอบตปันแต่ที่ควนขนุนพัทลุง
นี่ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะ ครับ
ทีนี้จากการตรวจสอบเขาก็จะต้องมีการไปเรียกเจ้าของรถปาเจโร่คันนี้มาตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปด้วย
ตามตัวไม่ยากหรอกฮะเพราะว่าเป็นคนในชุมชนนี่แหละฮะเป็นคนที่มาร่วมงานนี่แหละนะครับ
แล้วชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนนั้นชาวบ้านเขาก็กำลังแบบเหมือนกับมีเต็นท์ที่เป็นเต็นท์จัดเลี้ยง
อาหารเนี่ยฮะ ใช่คนก็แบบเต้นกันอยู่หน้าเวทีจู่ๆเนี่ยนะ
รถคันนี้มาเร็วมากมาพุ่งชนคนคนก็กรี๊ดหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ชาวบ้านเขาสงสัยไงว่าเอ๊ะทำไมปาเจโร่คันนี้ถึงขับมาเร็วทั้งทั้งที่

เขาก็จะมีป้ายมีสัญลักษณ์เตือนก่อนจะถึงงานอยู่แล้ว
แต่ทำไมยังพุ่งมาแบบนี้เดี๋ยวฟังชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ ถึงคนขับมันไปไหนอะครับ คนครับไม่รู้เหมือนกัน ก็คือให้ไปเลยจากที่เกิดเหตุ อืมครับ แต่ตอนนั้นคนเจ็บก็นอนอยู่ ไม่รู้เลยมากไม่แน่ใจกัน คุณเจ็บประมาณ สิบว่า ว่าคนที่ว่ารถโรงพยาบาลนี้มามือที่มาคือบางคนก็คือขึ้นรถไปตรงโรงพยาบาลแล้ว ชื่อว่าคน ก็คือมีชาวบ้านช่วยนำกัน
ครับ อาการอาการสาหัสปวด อาการสาหัสประมาณสักสี่คนนะ แล้วก็ที่ว่าเจ็บนี่ก็หลายคน สี่คนนะครับ โอ้โหเจ็บกันระนาวฮะตายอีกสองนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยงงไงว่ารถคันนี้มันเกิดอะไรขึ้น

ตำรวจที่สพปพยอมเนี่ยเขาขยายผลแล้วก็รู้ตัวแล้วแหละ
คนขับรถคันนี้คือว่าที่ร้อยตีวิเชียนพงชนะ
เป็นสมาชิกอบตปันแตก็ไปร่วมในงานบวชด้วยคุณ
ให้ข้อมูลกับตำรวจนะบอกว่าช่วงนั้นช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
หลังจากที่ร่วมงานบวชเสร็จแล้วกำลังจะขับรถออกจากงาน
แต่ตอนที่ขับรถมันบังคับรถไม่อยู่
รถก็เลยไปพุ่งชนคนที่ร่วมงานอยู่หน้าเวทีตรงนั้นนะคะ
แล้วเนี่ยมีการประสานขอเข้ามอบตัวแล้วด้วย
จากการตรวจสอบเนี่ยสรุปคือมีรถมอเตอร์ไซค์ที่เสียหาย

เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังรวบรวมมูลค่าความเสียหายต่าง
แล้วส่วนคนขับเนี่ยก็คือว่าที่ร้อยตีวิเชียนเนี่ยนะคะ

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วย
ส่วนญาติคนตายทั้งสองคนนะฮะ

พอมาร่วมงานบุญงานบวชแบบนี้อยากจะมีความสุขกัน

แต่ไม่คิดว่าจะมาเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับ